ผู้ชม แต่ว่ามาเริ่มต้นข่าวเที่ยงของเราวันนี้เนี่ยไปดู
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยค่ะมีรถเนี่ยพลิกคว่ำ
แล้วปรากฏว่าในรถนั้นเนี่ยมีกัญชาอัดแท่งค่ะ
อยู่แบบเป็นร้อยแท่งเลยห้าร้อยกว่าแท่ง
ทีนี้คนขับหลบหนีไปได้คุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่
เข้าไปตรวจสอบกัญชาอัดแท่งน้ำหนักรวมประมาณห้าร้อยกิโลกรัม
หลังจากที่มีการไล่ล่าขบวนการค้ายาเสพติดได้
บริเวณถนนสายบ้านไผ่หนองสองห้อง
บริเวณบ้านหนองตับเต่าตำบลป่าปออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
แล้วในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไปเจอกับรถยนต์มิซูบิชิสีขาว
หมายเลขทะเบียนทพนสี่สี่ศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ
พลิกคว่ำตกข้างทางแล้วใกล้ๆกันเนี่ยดูสิคะ
เจอเป็นถุงดำแบบนี้มีการแบบซีนมาอย่างดีอะค่ะ
แต่มันมีถุงดำที่มันฉีกขาดแล้วข้างในเนี่ย
ปรากฏว่ามีกัญชาอัดแท่งบรรจุอยู่ตำรวจก็มีการตรวจยึดเอาไว้นะคะ
ส่วนคนขับรถยนต์คันนี้ก็หลบหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจำรัฐจันแดงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่
ก็บอกว่าเบื้องต้นได้รับการแจ้งจากทางสายสืบ
ว่าจะมีการนำกัญชาอัดแท่งมาส่งให้กับลูกค้าในภาคกลางแล้วก็ภาคใต้
กัญชาอัดแท่งนี้มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะคือเข้ามาทางจังหวัดเลย
แล้วทีนี้ก็จะใช้เส้นทางผ่านทางถนนสายบ้านไผ่หนองสองห้อง
ทีนี้พอรู้มาแบบนี้แล้วก็เลยให้ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะ
จนเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเนี้ยประมาณตีห้าก็พบรถกระบะตามที่สายเนี่ย
มีการรายงานมาเลยเจ้าหน้าที่ก็เรียกให้รถหยุดค่ะ
แต่ว่ารถคันนี้ไม่หยุดนะเร่งความเร็วฝ่าด่านตรวจนะคะ
แล้วพอตำรวจเห็นแบบนี้แล้วก็เลยขับไล่ติดตาม
จนมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือมันเป็นทางโค้ง
แล้วรถที่บรรทุกกัญชาก็เสียหลักแหกโค้งตกข้างทาง
ซึ่งตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นนะคะคนขับรถเนี่ยหนีไปแล้ว
แต่ว่าพบกัญชาอัดแท่งน้ำหนักรวมกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ
นอกจากนั้นในรถเนี่ยยังเจอหลักฐานที่จะสาวไปถึงคนขับรถได้
เพราะว่าเจอโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องนึง
เจอกระเป๋าสตางค์แล้วก็ในนั้นมีเอกสารด้วย
คาดว่าน่าจะเป็นเอกสารของคนขับรถ
แล้วก็เจอป้ายทะเบียนปลอมอีกสี่แผ่นนะคุณผู้ชม
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการแถลงความคืบหน้า
ในการติดตามขบวนการค้ายาเสพติดแก๊งนี้ต่อไปนะคะ